อีกหนึ่งที่ที่จังหวัดอ่างทองไม่เจอกันนาน

กับแม่แก้วเรือนทอง
นี่ผมพามาดูลิเกก่อน
แต่ลิเกก็มาเล่นที่นี่แหละครับ
ที่ศาลแม่แก้วเรือนทองสวนป่าบ้านเสาห้าจังหวัดอ่างทอง
คือถ้าใครเป็นแฟนข่าวตลอดข่าวจำได้อยู่แล้ว
แต่ช่วงหลังนี่หายไปอยู่พักนึงนะ

เพราะว่าเต็มไปด้วยเหล่าบรรดาคนดวงดีที่เขา
จ้างลิเกคณะดังของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือ
จัดแน่นจัดเต็มดูสิครับมาแบบชุดใหญ่เลยนะครับ
ยังไม่ทันจะจัดแบบว่าจะจุดประทัดเลยนะ
ในช่วงของการจุดประทัดแก้บน
โอ้โหทีนี้ส่องดูกันใหญ่เลย
ก็ว่ากันไปว่ากันไปมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะในเรื่องการแก้บนแบบนี้
แต่ยังไม่หมดเขาบอกว่ามีเรื่องราวฮือฮาเพราะว่าในขณะที่ทำการแก้บนนะ
จู่ก็เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันแถมชวนขวัญภาวะ
เมื่อสาววัยหกสิบเก้าปีที่มาร่วมพิธีอยู่ดีก็หัวเราะ
ดูตลกมาเหรอเปล่า ดูลิเก
แกก็ไม่ได้หัวเราะมีความสุขขนาดนั้น
แต่อยู่ดีเธอมีอาการแบบไม่เป็นตัวของตัวเอง

ใจนะ คือหาให้แม่กินทุกวันทุกวันลูกเอ้ย
ใจอันนี้มันไม่ไปไหนหรอกลูกมันอยู่กับเจ้า

เขาก็เชื่อกันสิครับว่าอ๋อนี่น่าจะเป็นเจ้าแม่นะ
แม่แก้วเรือนทองเนี่ยมาประทับร่างผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า

เขาบอกว่าก่อนแม่แก้วจะไปนะยังทำอะไรให้ฮือฮากันอีกรอบ

คือ ร่างทรงพูดออกมาประมาณว่า

ดูอะไรก็ไม่รู้ล่ะ บอกแค่ดูตลอดข่าวไปดูในตลอดข่าว
ร่างทรงบอกว่าถ้าอยากรู้ไปดูตลอดข่าวมีเรื่องราวดีมาฝาก